เมื่อช่วงเช้าเนี่ยเราผ่านบรรยากาศวันเด็กกันไปแล้วใช่ไหม มาใน ธีมอาชีพในฝันใช่ไหมคะ มาช่วงเย็นค่ะเราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามบรรยากาศลูกหลานของซุปตาวัยกระเตาะค่ะที่เดินทางไปเที่ยวตามที่ต่างๆนะในวันเด็ก่ รวมไปถึงไปทำกิจกรรมอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะนี่เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่บันเทิงนะคะพาลูกๆค่ะตะลุยอาณาจักรค่ะ คุณจ้ะ ใชนี่ดิสนีย์พร้อมกับเดินแบบอวดความน่ารักกันด้วยนะคะทั้งน้องปีใหม่ลูกสาวของแม่แอฟทักษะออนน้องริชาลูกสาวแม่แอนพ่อภูริค่ะรวมไปถึง
พระเอกคนนี้พี่ป้องนวัดไม่ได้มีลูกนะคะแต่ว่าควงหลานสาวมาร่วมงานแทนนั่นเองค่ะ
ก็น่ารักน่าชังกับน้องทุกคนเลยนะคะ

ไม่กล้าขี้อายมากเลยเป็นคนขี้อาย
เดี๋ยวนี้โอ้โหเด็กเนาะกล้าแสดงออกกล้าทำกิจกรรมนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มค่ะจัดเต็มกว่าน้องหนูอีกคุณคะ
ไปดูกันเลยนะฮะกับกั้งกรนี่
ไม่ใช่ใครที่ไหนใส่ชุดไทยคนนี้เลยนะคะ
ลงทุนชุดไทยตามตัวละครที่ตัวเขากำลังมีผลงานอยู่
แต่ว่างานนี้ไม่ได้จับดาบนะคะแต่ขอจับไมค์ตามความถนัดมาร้องเพลง
รวมไปถึงตักช้อนด้วยจับช้อนตักไอศครีม
ตักแจกตักแจกเลี้ยงอาหารเด็กนะคะที่มูลนิธิบ้านโสสะบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ว่ายังไงฉันแพ้ทาง คนอย่างเธอมันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะ
และที่ต้องขอยกพื้นที่ให้เลยนะคะก็ซุปตาเบอร์หนึ่ง
คุณอ้ำพัชราภาอันนี้ไม่ได้รูปปัจจุบันของเด็กที่ไหนนะคะ
นะคะมงลงตั้งแต่เด็กน้อยเลยคุณดูได้จากชุดภาพที่เจ้าตัว
ขยันโพสต์รัวลงโซเชียล
อยากสวยแบบอ้ำลองตัด ดูทรงนี้ พรุ่งนี้ รู้กัน เออ นะแล้วก็ มีคนนะตามแซวตามชมในคอมเมนต์ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ สังเกตชื่อดูดีๆไฮโซพก ไฮโซพกนะคะ อะก็ว่าที่แหละว่าที่คนโปรดของคุณอ้ำนะ คะ ใยังไง โอ้ไม่รอดจริงๆนะคะ ไม่ไหวจริงๆขอผ่านเนี่ย โอ้ ดีมาก ใครคะโอ้ยคนเดิมคน นี้จ้า ค่ะเดี๋ยวรอคุณ แม่อ้ำพูดนิดนึงแล้วกันนะว่า ชัวร์หรือเปล่า ช่
เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้มีเรื่องราวดีเกิดขึ้นมากมายนะ